พูดถึงเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันบ้างนะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์

มาโพสต์รูปภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อหนึ่ง
ที่มีการร้องเรียนบอกว่าไม่เหมาะสม

แล้วก็ก่อให้เกิดพฤติกรรมเรียนแบบนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เตรียมเรียกห้าดาราดัง
คริสหอวังกายรัชานนท์
คุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณช้อนจินดาโชธ

โฆษณาแฝงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางสื่อออนไลน์นะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
เปิดเผยว่าตำรวจเตรียมเรียกกลุ่มศิลปินดาบรากลุ่มนี้นะครับ
โพสต์รูปภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็มีการร้องเรียนและวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
อาจเป็นตัวอย่างไม่ดีและก่อให้เกิดพฤติกรรมเรียนแบบ

มักจะโพสต์ภาพในลักษณะที่จงใจ
ให้เห็นตราสินค้าคล้ายกัน

ส่วนแคปชั่นหรือคำบรรยายใต้ภาพ
ก็ยังมีลักษณะเชิญชวนให้ดื่ม
กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงแพ็คเกจใหม่ของสินค้า

โดยขณะนี้มีการร้องเรียนให้ดำเนินคดี

ก็คือนางสาวสิรินหอวังหรือว่าคุณคริสต์นะฮะ

คุณรัชชานนท์สุประกอบหรือคุณกายนะฮะ

อกจากนี้ยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่เจ้าของผู้ผลิต

ซึ่งตำรวจก็เตรียมเรียกศิลปินทั้งห้าคนเนี่ย

ในข้อหาร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล
หรือว่าแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณต่อไปนะครับ

ศิลปินดารานักร้องเขาก็โพสต์ภาพเครื่องดื่มเบียร์

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณอ๊อฟปองศักดิ์
หนึ่งในดาราศิลปินที่มีรายชื่อนะครับ

นักร้องชื่อดังไม่มีการโพสต์ภาพกับเครื่องดื่มแอลกอฮอลในลักษณะดังกล่าว
อีกทั้งยังไม่เคยได้รับการติดต่อประสานจากตำรวจ
ให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันคาดว่าน่าจะเป็นการอ้างอิงข้อมูล
จากเหตุการณ์เมื่อปีห้าแปดนั่นแหละนะครับ
คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ได้เชิญศิลปินดาบราเขาให้ถ้อยคำ
กรณีโพสต์ภาพคู่น้ำเมาหรือไม่
ตรงนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
แต่ว่าที่ปรึกษาสบ๑๐ก็เตรียมเรียกกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้